ร้องได้ให้ล้าน
ได้
หนูชื่อเด็กหญิงอภิชยา นามสกุลพรหมศรีสุข

อายุ สิบสี่ ปี เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้หนูไม่ได้เรียนเพราะหนูประสบอุบัติเหตุหนูเดินไม่ได้

พ่อกับแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูเด็ก

แล้วก็เห็นว่าแม่เอาโซดาไฟสาดตาพ่อ

พ่อของหนูไปอยู่กับครอบครัวใหม่ค่ะ
สำหรับพ่อก็อาจจะนานๆเจอกันที
แต่ยังดีที่พ่อมาหาทุกเดือนค่ะ
แม่แยกกับพ่อแล้วแม่ไปอยู่ระยองค่ะ

ย่าชื่อย่านิดอายุ หกสิบสาม ปี
ก่อนที่หนูจะประสบอุบัติเหตุนะคะ

ตอนนั้นหนูขายลูกชิ้นย่างเองค่ะ

เขาซื้อลูกชิ้นมาเสียบเอง

แล้วก็กลับมาช่วยย่าทำงานบ้าน

แต่ว่าเห็นมูลนิธิโพสต์ในเฟซว่า

ไม่ขยับหลับไปสิบห้าวัน

หนูได้กินยากระตุ้นสมองค่ะ

ทำงานหาเลี้ยงย่าได้อีก
ย่าเลี้ยงดูแจงตั้งแต่เกิด
นิสัยเขาดีเขาไปรับจ้างขายหอย

ตั้งแต่แจงทำงานไม่ได้ย่าก็ลำบาก

ก็ไปเก็บผักอยู่ข้างถนน
ผักบุ้งมั่งกระถิ่นมั่ง

น้อยสุดก็ประมาณสี่ห้าสิบบาท
บางทีย่าไปเก็บผักย่าก็เป็นลม
ย่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ

เป็นห่วงแกเรื่องโรคความดันโลหิตสูงหนูกลัว

ย่าไปวูบหลับเหมือนรอบที่แล้วค่ะ

หนูจะได้ไม่ต้องให้ย่ามาเหนื่อยอีก

ทุกวันนี้เขาเดินไม่ได้

แม่เอาถ้วยมาหนูจะล้างให้

หนูขอโอกาสกลับไปเรียนได้ไหม

หนูสามารถทำเองได้แล้ว

แล้วก็หนูโทรไปปรึกษาเรื่องเรียนกับพ่อ

ที่ต้องส่งเรียนกับครอบครัวใหม่เหมือนกัน

เป็นการที่หนูช่วยทางครอบครัวได้อย่างหนึ่งค่ะ
หนูอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย

หนูจะช่วยย่าขายของเอง

เคาะร้ายจะนำมาซึ่งความพิการ

จะเป็นหลานที่สู้เพื่อย่าตลอดไป

ไปนะครับ อ้าวละครับมามาครับ สวัสดีค่ะแจงอ่าไม่ต้องรับไหว้ก็ได้มายืนตรงนี้ ก่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับ น้องแจง นะครับ
ทีนี้น่าจะยืนคุยกันไม่สะดวกไม่สะดวกปกติยืนนานสุดได้ด้วยตัวเอง
ยืนได้นานเท่าไหร่ ก็ไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
ถึงสิบนาทีงั้นวันนี้เป๊กขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขอเก้าอี้ให้น้องแจงนะคะ
บังมาเลยขอเก้าอี้ นะ เพราะไม่สามารถยืนเองได้นะคะเอานิด หนึ่ง
แจงคะวันนี้มากับใคร มากับย่าสองคนค่ะ
มากับคุณย่านะคะที่นั่งอยู่ข้างล่างนะคะคุณย่านิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณย่าครับ
แจงปีนี้อายุเท่าไหร่ สิบสี่ปีค่ะ
ปีอยู่กับคุณย่ามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่หนูคลอดออกจากท้องแม่ได้ประมาณเจ็ดวันค่ะ

เรียกคุณย่าว่าแม่หรือเรียกว่าย่าเรียกว่าแม่ค่ะ
งั้นพี่เป๊กขอย้อนนิดนึงว่าอยู่กับคุณย่ามามีความสุขดีไหม
มีที่สุดเลยค่ะถึงไม่มีพ่อแม่แต่ย่าก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้หนู

ก็เรื่องเรียนหนูก็ไม่เก่งแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะ
ไม่เก่งแต่ก็ไม่ได้แย่นอกจากเรียนแล้วนะตอนนั้นก็ยังช่วยคุณย่าขายของ

ทำมาหากินกันแจงทำอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นป้าหนูขายหอยแมลงผู้หนูก็ไปช่วยเขาตัดหอยแล้วก็ขายหอย
แล้วก็ทีนี้ย่าให้ทุนไปซื้อลูกชิ้นมาขายก็เสียบเองขายเองค่ะ

ขายอยู่ก่อนที่หนูจะมาเป็นแบบนี้ได้ปีเดียวค่ะ

ก็ถ้าขายลูกชิ้นไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ค่ะ มากที่สุดก็วันละร้อยกว่าบาท

ณตอนนั้นแจงได้มีโอกาสเจอคุณพ่อไหม
กับพ่อหนูเจอกันทุกเดือนค่ะพ่อจะมาหาทุกเดือน

แจงเห็นคุณพ่อณปัจจุบันนี้ ตาบอด
แต่ว่าโอเคไหมสภาพจิตใจ
สภาพจิตใจถือว่าก็ยังดีนะคะที่แบบ
พ่อตะมองไม่เห็นแต่พ่อก็ไม่ท้อ
พ่อไปร้องเพลงเปิดหมวกด้วย

ซึ่งอีกบ้านหนึ่งเขาก็มีอาการทางสายตาเหมือนกัน

ใช่ค่ะแม่เลี้ยงก็มองไม่เห็นเหมือนกัน อืม

แม่เคยมาหาหนูครั้งหนึ่งตอนหนูสี่ขวบ
แล้วแม่ก็มามาเยี่ยมหนูตอนหนูนอนอยู่โรงพยาบาล
ซึ่งหนูก็ไม่ได้เห็นหน้ากันเพราะหนูยังไม่ฟื้น

เขาก็ไปกรอกน้ำอยู่บ้านล้างถ้วยรอย่า

ถือว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็มาช่วยกัน

แงก็มีคนดูแลและก็ช่วยกันทำมาหากิน
แจงนี่เขาเป็นคนน่าสงสารยังไงบ้าง
เซ็นน่าสงสารพ่อกับแม่ก็เลิกกัน
แล้วทีนี้เขาไปเที่ยวกับเพื่อนเขา
ที่ว่าไปโดนอุบัติเหตุ

วันนั้นสามทุ่มครึ่งเขามาบอกว่า
คุณย่าทำใจนะ
น้องแจงอยู่ห้องไอซียู

ตกกระใจร้องเลยไม่รู้เรื่องเลย

ไม่ฟื้นค่ะเขาก็บอกว่าเขาจะเจาะเขาบอกให้ให้เซ็นให้ย่าเซ็น
เอาเอาสายออกหรือเปล่าเขาบอกงี้ก็บอกไม่เอาออกให้ตายคามือ
ห้าสิบห้าสิบเพราะว่าหายใจเองไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วหมอบอกว่าไม่อยากให้ใช้นานกลัวปอดติดเชื้อเขาเลยจะเจาะคอ
ค่ะ แล้วทีนี้ได้จากเงินที่โรงเรียนบริจาคมา ป้าเลยเอาไปซื้อยากระตุ้นสมองหนูเลยฟื้น
ที่รอดมาได้ถึงจะไม่ครบไม่เหมือนเดิมก็ต้องขอบคุณเพื่อนแล้วก็คุณครูที่โรงเรียนที่ช่วยกันบริจาค
เป็นยากระตุ้นสมองเราถึงรอดมาจนถึงทุกวันนี้อยากขอบคุณอะไรเพื่อนแล้วก็คุณครูที่โรงเรียนไหม
ก็อยากขอบคุณคุณครูที่ไม่เคยทิ้งหนูตั้งแต่หนูเรียนมาป สี่ เพราะตั้งแต่คุณคุณครูรู้ว่าพ่อหนูมองไม่เห็น
เขาก็เอาขนมกับพวกแฟบที่บ้านเอาไปให้หนูกับพ่อใช้
แจงพี่เป๊กมั่นใจว่ามันมีเรื่องราวอีกเยอะมากเลยที่เราจะสามารถคุยกันได้
แจงได้เล่าเรื่องของตัวเองว่า หลังจากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติแล้วเราฟื้นตื่นขึ้นมา แล้วเราไม่เหมือนเดิม
เราต้องปรับใจเรายังไงเราต้องปรับร่างกายเรายังไงเราต้องปรับการใช้ชีวิตยังไงคงมีอีกเยอะ
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่เป๊กจะให้แจงร้องเพลงก่อนค่ะ ไม่รู้ว่า ไหวแค่ไหนแต่ก็ต้องสู้นะ
ก็เป็นธรรมเนียมครับมารายการของเราแล้วนะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ก็ต้องถามกันแล้วครับว่าต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

น้องแจงต้องการหกหมื่นนะครับก็ร้องสี่เพลงเท่านั้น

เงินหกหมื่นที่น้องอยากได้จะเอาไปทำอะไรบ้าง
แล้วก็เงินก้อนนั้นอาจจะช่วยรักษาขาหนูจนหายดีค่ะ
ถ้าหนูทำเงินก้อนนี้มาได้หนูจะภูมิใจมาก
หนูจะถือว่าหนูเป็นเด็กสิบสี่ที่เอาเงินหมื่นมาให้ครอบครัวได้
นี่ก็เป็นความคิดบวกขอให้ทำให้ได้ขอให้ทำให้ได้ท่องไว้ว่าขอให้ทำให้ได้นะคะ
ก็มาเข้าสู่การแข่งขันกันที่เพลงแรกนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
มูลค่า๑๐๐๐๐บาท

ครับฟังกันไปแล้วเป็นไงครับแจงเพลงนี้
หนูเคยเห็นป้าเปิดฟังอยู่ค่ะ

ถ้าจะร้องจริงวันนี้จะได้ไหมเอ่ย
เคยร้องเล่นบ่อยอยู่นะคะก็มั่นใจอยู่ค่ะ

เพลงนี้เป็นเพลงแรกนะครับเป็นเพลงที่หนึ่งก็ไม่ต้องถามว่าจะสู้หรือจะหยุด
ต้องสู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ายังไม่มีเงินสะสม
แต่ตัวช่วย สามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่เพลงที่หนึ่งนี้เลยนะครับ
เรามีให้ทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงที่หนึ่งนี้แจงจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ

นะครับ
ทีนี้พี่เป๊กถามแจงก่อนว่าจะนั่งร้องหรือจะยืนร้อง

ใช่ไหมถ้ามั่นใจและพร้อมจะยืนสู้กับเกมนี้
เกมที่มีขาเป็นเดิมพันมีย่าเป็นเดิมพัน
มียาที่เราต้องการเป็นเดิมพันยืนขึ้นค่ะ

เอาล่ะแจงนี่เป็นเพลงเริ่มต้นของหนู

เป็นเพลงที่หนูอาจจะสามารถคว้าเงินหมื่นแรกไปได้
มีอะไรอยากบอกคุณย่า แม่ มื้อนี้ลาสิเฮ็ดให้ได้เด้อ เออ คุณย่ามีอะไรอยากบอกน้องไหมคะ เอาลูกเอาให้เอาให้ได้ลูกจะมีเงินกลับบ้านเฮา เอาล่ะถ้า

เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ สู้เต็มที่
อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ
เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่อ
เมื่อเธอหันหลังจากลา
ล่ามโซ่หัวใจฉันไว้ใช้งาน แต่ไม่ให้ความสำคัญ ยกย่องออกหน้า
อกตา เป็นตุ๊กตาคลายเหงา อยู่ห้องเช่าคอยเธอโทรมา
เมื่อเธอนึกอยากมาหาฉันจึงมีค่าในฐานะแฟน
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน
ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน
แค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช่า
หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา
คบฉันออกหน้าออกตาให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา
อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
ว หรือจะขังฉันไว้ในเงา ทำหน้าที่แฟนเก็บจน
ตาย ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต